คู่นี้ก็อวยกันอีกนะคะเพราะว่าเนี่ยคุณหนุ่มหมากปรินค่ะ
เกิดมาสามสิบเอ็ดปีแล้วบอกเลยตอนนี้ชีวิตดีมากคนโสดจ๋าขออภัยทีนะคะ
ขอความหวานต่อกันมาเลยจ้ะนี่เลยค่ะหมากปรินค่ะ
อายุครบ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ หวานใจคนสวยคิมเบอร์รี่
ก็ไม่พลาดที่จะโวยพรแบบว่าหวานซึ้งเลยนะคิมเบอร์รี่เนี่ยเขาโพสต์คลิปวิดีโอ
ประมวลภาพของทั้งคู่นะที่เคยไปเที่ยวด้วยกันมาเป็นโมเมนต์แบบน่ารักจริง
แล้วก็เขียนแคปชั่นไว้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะไม่ต้องสงสัยอันนี้เราแปลมาให้แล้ว
เข้าใจง่ายง่ายเลยนะคะว่าสาวคิมเธอบอกว่าสุขสรรค์วันเกิดปีที่สามสิบเอ็ด
ทุกวันที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน
ฉันแค่อยากได้ยินคุณหัวเราะแบบนี้ตลอดไป โอ้โห แคปชั่นเนี่ยมันมีแต่ความหวังดีให้

บอกเลยรับรู้ได้ถึงความหวานแบบไม่แคร์สื่อคุณผู้ชม
รูปภาพแต่ละทริปเนี่ยทำคนโสดตายเรียบเหมือนกันนะ
ยิ่งทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินมากขึ้น
คิมเบอร์รี่โพสต์ไปแล้วนี่หมากขอโพสต์บ้างจ้ะ
เขียนแคปชั่นว่า สามสิบเอ็ด ปีมีความสุขและสงบมากครับ
ดูรูปสิ เออมันดูเป็นครอบครัวเดียวกันยังไงก็ไม่รู้ มาทั้งครอบครัว

ผมขอให้ทุกคนมีความสุขและสิ่งดีเช่นกันครับ
แหมขนาดนี้แฟนเห็นแบบนี้ก็ขอคิดเลยไปถึงงานแต่งเลยละกันนะหมากนะ

คู่นี้ก็หวานเหมือนกันนะคะพี่แดนกับน้องแพตตี้ค่ะ
ควงกันไปจิบชากาแฟที่คาเฟ่ด้วยกัน
แต่ว่ายังไม่มีรูปคู่นะคะ
เรียกว่าเป็นการค่อยปล่อยความเคลื่อนไหวแล้วกัน
ตอกย้ำว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังดีอยู่
หลายคนสงสัยเหลือเกินช่วงนี้ไม่ค่อยมีรูปคู่
ไม่เป็นไรค่ะพี่แดนจัดให้นะคะ

พร้อมเขียนแคปชั่นเลยว่ามาออกเดทค่ะ
แฟนคลับก็ไม่รอช้าคุณเห็นในแว่นตาไหม

แต่ตาไม่ค่อยดีฉันตาไม่ค่อยดี

เออนะคะแพตตี้เองก็โพสต์เหมือนกันนะคะ
แล้วก็แคปชั่นเดียวกันด้วยออกเดทนี่แบบนี้
แฟนคลับฟินเหมือนกันนะคะฟินเฟอร์แบบนี้ไปเลยนะ
ความสัมพันธ์เขาก็ยังดีอยู่